ข่าวนี้คุณผู้ชมขอพาไปดูสาว

เราจะต้องหายใจลึกแล้วเกร็งหน้าท้องเอาไว้
เพราะข่าวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้

ถ้าน้องน้องเขาจะบางกันขนาดนี้นัทไม่สู้เรา
เดี๋ยวพาให้ดูว่าสามสาวที่เรากำลังจะเล่าบางขนาดไหน

แฟชั่นเขาเพิ่งมาสดร้อน

ฉันคิดว่าผ้าแถบก็คือคาดผมผ้าคาดผมหรือเปล่า?

น้องใหม่มาทีไรนะคะไม่ว่าจะเป็นออกงานถ่ายแบบเที่ยวพักผ่อน
คือทุกครั้งภาพของเธอคือพี่เต๋อ
พับแล้วนะไม้เรียวไม้เรียวสั่น
ขับแล้วโอ้โหแฟชั่นน้องเขาเด็ดขาดจริง
แล้วมาแบบนี้คุณผู้ชมปิดหน้าอกหน้าใจนิดหน่อย

จ้ะภาษาวัยรุ่นเขาจะบอกว่าตอนนี้ก็บอกว่า

แล้วหุ่นของน้องก็คือโอ้โหมันบางซะจริง
คุณผู้ชมอินนงอินเนอร์เข้ามาเต็มไปหมด

ผ้าที่คาดนั้นแน่ใจว่าเป็นเสื้อนะลูกนะ

โสดยิ่งแซ่บยิ่งโสดยิ่งสวยจริง
แล้วเสื้อผ้าเขาน้อยชิ้นหดขึ้นหดขึ้นไม่รู้

แล้วก็บอกว่าความเซ็กซี่ไม่เคยน้อยลงเลยคุณผู้ชม

ถึงเขาจะผอมแต่ขอให้ดูกล้ามท้อง
นะคะกล้ามท้องเขาแน่นนะคะคุณผู้ชม เขาไม่ เขามีของดีอยู่
ใช่ผอมไม่ใช่ผอมแล้วดูสุขภาพไม่ดีนะ

ตัวเล็กก็จริงแต่เขาฟิตแอนด์เฟิร์มนะคะ
มีนตัวจริงก็คือแบบว่าแข็งแรงมากนะ
อีกหนึ่งสาวปิดท้ายคนนี้ก็คือยืนหนึ่งเรื่องเสื้อน้อยชิ้น
ดิฉันขอเรียกว่าอย่างนี้ประธานโทษตรงไหนคือเสื้อก่อน
นี่มันผ้าคาดผมชัดคุณผู้ชมแม่แพทย์ของเรานี่เอง
แม่แพทย์นับประพาบางเฉียบคุณผู้ชมค่ะปลาหมึกบดร้องไห้แล้วแม่
ผอมอะไรเบอร์นี้แล้วคือคุณแม่ลูกหนึ่งนะจ๊ะอย่าลืม
ต้องยอมใจเป็นคุณแม่แล้วแต่ว่ารักษารูปร่างได้ดีมาก
แล้วบอกว่าสไตล์การแต่งตัวของแม่แพทย์ก็คือ
แฟชั่นของเซ็กซี่แซ่บตลอดชิ้นเล็กชิ้นน้อย
มีให้เห็นในไอจีบ่อยมากจริงแล้วล่าสุดคุณผู้ชมดูชุดนี้สิ
เกาะอกสีขาวมันเกาะแค่อกจริงมันไม่มีเกาะตรงอื่นเลยนะคะ
มันมาแค่เกาะอกจริงเลยแล้วก็คืออย่างที่บอก
ถึงเขาจะผอมบางแต่ขอให้ดูลอนที่กล้ามท้องแม่แพทย์ ครับ
ผ่านการซิทอัพมาแล้วไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น ครั้ง
พูดแล้วก็โอ้ยหายใจไม่ออกไม่ต้องตัดกลับมาที่เราค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ลองดูสักสักสักรอบหนึ่งสักเอาตัวหนึ่งมา
เกาะอกเหรอคะกลัวมันจะล่วงไปที่เอวค่ะ